เพราะว่ามันเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันที่เกิดขึ้นกับหมอและพยาบาลที่อำนาจเจริญโอ้โห
คือทะเลาะกันใช้คำพูดกันรุนแรงพอสมควรเลย
จริงทั้งคุณหมอทั้งคุณพยาบาลมีทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒินะ

ใช่แล้วทะเลาวิวาสกันเรื่องอะไรก็คือเหมือนกับเรื่องของคิวห้องผ่าตัด
มันไปชนกันแล้วก็เลยเนี่ยแหละค่ะกลายเป็นข้อทะเลาะวิวาดกัน
ซึ่งล่าสุดเนี่ยจากกรณีนี้นะคะก็เลยทำให้ทางโรงพยาบาลมีคำสั่งย้ายทั้งคู่กรณี

ซึ่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญยืนยันว่าไม่มีนโยบายรับฝากพิเศษ
แต่มันน่าจะเกิดจากการสื่อสารกันผิดพลาดมากกว่า
ก็เลยทำให้คิวมันรวนเนี่ยนะคะ
กรณีคลิปวิวาดกันระหว่างแพทย์กับพยาบาลที่โรงพยาบาล

มันเกิดจากหมอรับฝากคันแบบพิเศษ
แล้วจำเป็นต้องใช้ห้องผ่าตัดให้ตามเลิกที่กำหนดไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งในแพทย์ประภาษณวีรพลในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ
ก็บอกว่ามีการเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาไต่สวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ประชุมร่วมกับผู้บริหารโรงพยาบาลอำนาจเจริญแล้ว

มาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ

จากห้องผ่าตัดไปปฏิบัติหน้าที่แผนกผู้ป่วยนอก
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ส่วนในแพทย์พงวิทย์วัชรกิติผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญยืนยันค่ะ
ว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้มีนโยบายที่จะรับฝากทำครรภ์ทำคลอดพิเศษตามที่เป็นข่าวนะคะ
ไม่มีการให้สิทธิพิเศษการใช้ห้องผ่าตัดผ่าคลอดตามเลิกตามยาม
กรณีที่เป็นปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการรอคิวตามปกตินี่แหละ
ไม่ใช่เคสฝากพิเศษกับหมอคนไหน
ส่วนเคสที่จำเป็นต้องใช้ห้องผ่าตัดจนต้องลัดคิวเป็นเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนค่ะ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่ายังไงประชาชนได้รับสิทธิ์การรักษาพยาบาลเท่าเทียมกันนะ
ไม่มีถ้าคุณแบบอยากจะคลอดอยากจะใช้ห้องผ่าตัดเวลานี้แล้วมาจองเป็นพิเศษอย่างนี้ไม่มี

เหตุการณ์นี้เนี่ย น่าจะเกิดขึ้นจากการผิดพลาดในการสื่อสารกันระหว่างแพทย์กับพยาบาลที่ทำหน้าที่จัดคิว
ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงแต่พูดจากันเสียงดังและยื้อยุดกันเท่านั้น
หลังจากทราบเรื่องค่ะก็เลยมีการเชิญคู่กรณีมาไก่เกลี่ยกัน
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วนะคะ
ฟังเสียงกันหน่อยนะคะของผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญค่ะ
อาจารย์แพทย์ที่เป็นคู่กรณีในคลิป
ท่านก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่อยู่เวรนะครับในวันนั้น
แล้วก็เคสสองรายที่จะเซตมาผ่าตัดนั้นนะครับ
ก็ได้เป็นเคสที่เข้ามาในระบบคิวปกติของโรงพยาบาลนะครับ
ไม่ไม่มีการฝากแต่อย่างใด
แล้วเวลาก็คือเป็นเวลาปกติที่ต้องมีการเตรียมคนไข้
ที่มาทำในเวลาบ่ายสองก็คือมีการเตรียมคนไข้งดงานงดอาหารนะครับ
ที่จะมาเช็คในเวลาดังกล่าวไม่ได้มีเลิกยามดังที่เป็นข่าวไป
ส่วนทางด้านคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดเขาพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
แต่เรื่องของกระบวนการตรวจสอบสอบสวนกันเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการต่อนะคะ
ว่าที่มาเป็นอย่างไรถึงได้เกิดการวิวาดกันแบบนี้